วันนี้เป็นวัน

กิ๊บกันแดนค่ะ

กรุงเทพค่ะ

โดรา

ค่ะ

ม่

กรุงเทพค่ะ

เดียว

หนุ่มเท่ค่ะ หนุ่มเท่ค่ะ หนุ่มแว่น

แม่นเหรอ
คุณเรือน

นั่นแหละค่ะขอสอง คุณเลือก
Good move. ศ.

กรุงเทพค่ะ

เอา บิงซู

ว

มีเย็น

พี่เต
ตื้อตื้อตื้อตื้อตื้อตื้อตื้อตื้อ
คุกกี้

กรุงเทพค่ะ

ค่ะ เรา

มากค่ะ